แจ้งว่าน้ำจะสูงที่สุดก็มีเพื่อนดาราอย่างคุณกันกันตถาวรพี่มิคบรมวุฒินะคะเข้ามาคอมเมนต์ถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงกันนะคะสดๆร้อนๆเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณผู้ชมทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนี่นะคะวิดีโอคอลสอบถามพี่นุ้ยสุจิราค่ะเห็นว่าขับรถไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่โรงเรียนด้วยตัวเองเลยภาพก็เป็นอย่าง

ตุลาคมนี้นะคะตอนนี้เห็นว่าท่วมแค่โซนด้านหลังแต่ก็ถามว่าท่วมไหมก็ท่วมอะหอประชุมห้องเรียนยังพอเรียนได้อยู่ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ พื้นหอประชุมนะคะกับตอนนี้คือพื้นของเอ่อแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็ได้รวมเป็นผืนเดียวกันแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุก
กำลังใจนะคะ แต่นุ้ยก็เข้าใจแหละค่ะว่า ก็เราก็ต้องยอมรับกับสถานการณ์เนอะแล้วก็พยายามแก้ไขไปอะค่ะ คือถ้า
คือทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเราเนี่ยนะคะพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยก็มีความเป็นห่วงพี่นุ้ยนะ
คือพยายามสอบถามติดต่อกันไปตั้งแต่วันก่อนแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่าด้วยความสถานการณ์เขาก็คงจะไปจัดการให้คลี่คลายกันก่อน
ก็สภาพตามที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ส่วนทางด้านนักแสดงหนุ่มปีเตอร์คอปดาเรนโดค่ะ
เมื่อวานนี้โพสต์ภาพของตัวเองพร้อมด้วยลูกชายทั้งสองคนเลย
แพนเตอร์กับน้องภูมาค่ะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่สุพรรณบุรีค่ะ

เนื่องจากว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่สุพรรณตอนนี้

พูดกันตามตรงดูทรงยังไม่ไหวคุณผู้ชมนะ
ซึ่งคนท้องถิ่นแถวนั้นบอกว่าสุพรรณบุรีเนี่ยไม่ได้เจอน้ำท่วมเยอะขนาดนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหแปลงปลูกผักปลูกพริกทั้งหลายเนี่ยน้ำล้อมรอบไปหมดแล้วค่ะ
ซึ่งพอเจอกับพี่ปีเตอร์แล้วก็ลูกไปเจอข่าวนี้
โอ้โหไปเห็นด้วยตาบอกเลยว่าอดไม่ได้ที่จะต้องยื่นมือเข้าช่วยเหลือค่ะ
เห็นภาพของลูกทั้งสองคนช่วยเหลือชาวบ้านแพ็คกระสอบทรายแบบนี้แล้วน่าชื่นใจนะฮะ
ตัวเล็กจิ๋วเดียวแต่ว่าขอช่วยเหลือสังคมเต็มที่ตามรอยคุณพ่อนั่นเองนะคะ
สุดยอดเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวสุพรรณบุรีแล้วก็หลากหลายพื้นที่ที่กำลังประสบกับปัญหาน้ำท่วมอยู่ด้วยนะคะ